ไปที่ลบบุรีบ้างครับคุณผู้ชมครับ
ทหารลงพื้นที่ช่วยเก็บพืชผลทางการเกษตรนะครับ
แล้วก็รับซื้อจากชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า

อันนี้ไม่ใช่เกษตรกรที่ตัดผมหัวเกลียนนะครับ
แต่เป็นทหารชุดจิตอาสาฮะหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ
จังหวัดลบบุรีครับลงพื้นที่ไปซื้อผักที่สวนผักของนายธนาทิพย์เถื่อนวง
นะครับในตะบนขาวงอำเภอพระพุทธบาท
ทหารช่วยกันเก็บกวางตุ้งผักชีน้ำหนักรวมกว่า สี่สิบ กิโลกรัมได้ครับ
เพื่อนำไปปรุงอาหารในโรงประกอบเลี้ยงของหน่วย
ให้ทหารกองประจำการได้กินกันตามโครงการโอ้โหชื่อน่ารักทีเดียว
น้องทหาร อิ่มนะฮะ
แล้วก็ท้องพี่เกษตรกรมีรายได้
ตามนโยบายของกองทัพบกครับ
ที่ต้องการจะช่วยเหลือกเกษตรกรในทุกพื้นที่

อนลดภาระการขนย้ายลดปัญหาพืชผักล้นตลาดนะครับจนราคามันตกต่ำในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า งานนี้นะฮะคือทหารมาแบบบุฟเฟ่ครับ
ซื้อเองตัดเองขนกลับเองนะครับ
ไม่ต้องเปลืองแรงพี่ชาวสวนเลย
ได้ผักไปกินนะครับแล้วก็ยังได้ช่วยเหลือกเกษตรกรด้วย

เราเคยเห็นทหารเกี่ยวข้าวอันนี้ก็มาเก็บผักนะครับ